ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีนะคะชายอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีค่ะ
มีอาชีพเป็นวินรถจักรยานยนต์แต่ออกรถจักรยานยนต์มาใหม่
สองวันเท่านั้นเองนะคะออกไปทำงานตามปกติ
แต่ตอนเย็นไม่กลับบ้านค่ะญาติตามหาจนไปพบว่าเป็นศพ
ถูกทิ้งอยู่ริมทุ่งนาแบบนี้นะคะ
แล้ววิธีการถูกฆ่าค่อนข้างโหดร้าย
ใช้มีดปาดตานแทงเข้าไปที่ตามลำตัวห้าแผล
คนร้ายทิ้งศพและรถจักรยานยนต์ไม่เจอ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยนะคะ
ตำรวจภูทรพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีค่ะ
ไปตรวจสอบเหตุพบผู้เสียชีวิตริมทุ่งนา
ใกล้กับวัดสาราแดงนะคะในตำบลหน้าพระธาตุเที่ยงเมื่อวานนี้
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตค่ะนายจำรัฐชิดฉ่าง
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีมีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
สภาพศพคือบาดแผลถูกของมีคมแทงแทงตามร่างกายเนี่ยนะคะ
ที่ท้องที่หน้าอกรวมแล้วห้าแผลคาดว่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมง
นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ไปพบมีดปาดตานตกอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
จากการสอบถามญาติญาตินะคะเล่าว่าผู้ตายซื้อรถจักรยานยนต์คันใหม่
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายออกไปทำงานตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็หายตัวไปเลย
จนมีชาวบ้านมาพบว่าเป็นศพแล้วถูกฆ่าตายอยู่ริมทุ่งนา
และรถคันใหม่ที่ออกมาสองวันก็หายไปด้วย
เบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
และคนร้ายมีพฤติกรรมค่อนข้างอุกอาจ
เนื่องจากกล้าลงมือในช่วงกลางวัน
ซึ่งหลังจากที่พบศพเขาก็คำนวณการเสียชีวิตไปใช่ไหม

น่าจะเป็นช่วงเที่ยงเอง ที่ถูกฆ่าเนี่ยโอ้โห

เลยนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเตรียมหลักฐานนะคะ
จะจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้เร็วนี้ค่ะ